ลืมทุกภาพจำที่เคยได้เห็น เปิดโสตประสาทกับช่องทางใหม่
ให้คุณได้ฟังทุกเรื่องที่อยากรู้ ไทยรัฐพอดแคสต์ พอดแคสต์จาก
ไทยรัฐออนไลน์ รวมทุกเนื้อหาน่าฟังกับคนดังจากหลายมุม
จอมคุยกับจอมขวัญชวนมาคุยแบบกันเองกว่าเดิม
ในประเด็นที่น่าสนใจกับแขกรับเชิญจอมคุยที่รับรองว่าคาดไม่ถึง
กับดิฉันจอมขวัญเหลาเพชรค่ะ
ฟังเรื่องราวสุดหลอนประสบการณ์สุดสยองของเหล่านักเล่าเรื่องผีชื่อดังบนโซเชียล
เรียนรู้เรื่องความรักจากประสบการณ์จริง